ความต่อเนื่องจากคดีของคุณแตงโมนิดา
เมื่อวานนี้ตำรวจแถลงสรุปสำนวนคดีในส่วนของตำรวจนะ

แน่นอนว่าเอาหลายคนอาจจะบอกชัดไม่ชัด

และมันก็ไม่ใช่อุบัติเหตุ มันมีคนประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
คนที่ถูกแจ้งข้อหานี้เนี่ยมีสามในหกคนบนเรือ คุณปอคุณโรเบิร์ตและคุณแซน ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อวานทั้งหกคนที่ข้อหาแตกต่างกันไปเนี่ยนะฮะมากน้อยเนี่ย
หลังจากตำรวจนำตัวส่งฟ้องอายการอายการก็ให้ประกันตัวชั่วคราว
แล้วนัดมาฟังคำสั่งคดีในส่วนของอายการ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
ตอนที่ลงมาจากอายการนนทบุรีมันมีภาพนี้ท่านผู้ชมครับ
ภาพที่คุณแซนกับคุณกติก ถ่ายคู่กันในรถ
ขึ้นบนรถแล้ว ถ่ายภาพคู่กันแล้วคุณแซนก็โพสต์เอาไว้ในไอจีส่วนตัว ค่ะ ใช่
ข้อความเนี่ยบอกว่าเป็นกำลังใจให้กันละกันเนอะ
โนะก็คือเนาะใช่ไหม อ่านี่ อ่านเสียงตามที่เขาเขียนไว้เลยใช่ไหม
เป็นกำลังใจให้กันและกันเนอะ ใครจะพูดถึงเรายังไง
สุดท้ายความจริงจะปกป้องพวกเราเอง
แล้วก็เป็นอีโมจิแบบสู้ชูสองนิ้วแล้วก็รูปหัวใจ
ไอจีส่วนตัวของคุณแซนนะฮะ แซนแซนใช่ไหม แซน
แซนปลอะไรคะพี่หุย
อะไรนะ ปลเนี่ยออกความเห็นได้ตามสะดวกเลยนะคะ

ขณะเดียวกันเนี่ยพอบอกว่าออกความเห็นได้โดยสะดวกเนี่ย
คุณหนิงปณิตานี่เป็นดาราชื่อดัง ค่ะ
คุณหนิงปณิตานี่จะออกมาพูดถึงเรื่องคดีคุณตังโมอยู่บ่อย
คุณหนิงเข้าไปโพสต์ในไอจีของแซนนี่แหละ
หรือต้องเรียกแซนดี้เหมือนที่ตำรวจเขามีวีดีโอ
เออเพราะตำรวจเรียกว่าแซนดี้อันนั้นน่าจะเป็นชื่อในไลน์เขาเรียกตามชื่อในไลน์ นี่นะฮะ
คุณหนิงเนี่ยโพสต์ในไอจีเลย
ของคุณแซนนั้นเนี่ยเขียนไปเลยบอก
ดีใจด้วยนะคะตำรวจแถลงวันนี้ยิ้มออกแล้วเนอะ
เป็นกำลังใจให้เช่นกันว่าความจริงจะปกป้องเราเอง
บนโลกนี้บางสิ่งอาจไม่ยุติธรรมแต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ
นี่คือพอพิมพ์ไปตรงนี้เนี่ยคือหลายคนก็บอกว่า
เอ๊ะพี่หนิงรู้สึกอย่างนี้จริงหรือเปล่า
ค่ะ เออ หรือว่าแบบไหนอะไรยังไง อ่าแต่ว่าแซนแซนเขาเข้ามาโพสต์ตอบเลย
ขอบคุณค่ะพี่หนิง เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็มีอีโมจิด้วยนะ
เป็นรูปหน้ายิ้มกับรูปมือไหว้ อ่าแต่หลายคนก็
เอ๊ะคุณหนิงเขาเขาโพสต์ด้วยความรู้สึกแบบนี้จริงหรือในเชิง
เชิงแซะเชิงเหน็บหรืออะไรยังไง
คือเอาว่ามีคนเข้าไปรีพลายหรือเข้าไปตอบคอมเมนต์นี้ของคุณแซนเยอะมาก
บอกโอ๊ยหญิงเขาประชดจ้าหรืออะไรแบบนี้
เพราะคุณแซนขอบคุณค่ะพี่หนิง
ใช่คนก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์นี้เยอะมากว่าเขาประชดไม่รู้เหรอ

คุณจินสามีของคุณหนิงเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ต่อในในโพสต์ของภรรยานะ

อันนี้คุณหนิงตอบคอมเมนต์คุณแซนอีกทีนึงถ้าข้อความนี้นะ
ตอนที่คุณแซนเขาตอบขอบคุณใช่ไหม
ใช่นี่คุณหนิงเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ตอบบอกยินดีค่ะ
ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าอย่างไรมันคือกรรม

ผลของการกระทำไม่ว่าจะดีหรือชั่ว
ไม่มีอะไรที่อำนาจโดนบันดาลให้ใครเป็นอะไรอย่างไรนะ
ดีก็ด้วยการกระทำของเราเอง
แล้วจริงมีเธอบอกด้วยมั้งว่าชั่วก็ด้วยการกระทำของเราเองเหมือนกัน

ทุกอย่างคงต้องใช้เวลาค่ะแค่รอเวลา

คือความจริงก่อนที่คุณแซนจะมาต่อตรงนี้เนี่ย
จะมีคุณจินสามีคุณหนิงเขาขั้นมาก่อน

ใช่ไหมคุณแซนตรงนี้มาที่หลังนะ

คุณจินเนี่ยเขาก็โพสต์ในในใต้คอมเมนต์ของคุณหนิงที่อยู่ในไอจีคุณแซนนั่นแหละ
ค่ะขออนุญาตไม่อ่านได้ไหมคะ

ตัวเงินตัวทองตัวจริงเนี่ยมันนั่งรถตู้สบายใจจังอะไรนู่นนี่นั่นอะไรประมาณอย่างนี้

แล้วกันเพราะว่าเราขยายให้ใหญ่แล้วขออนุญาตไม่พูดออกจอดีกว่า

มีคุณหนิง แล้วหลังจากนั้นถึงเป็นเมื่อสักครู่นี้อ้าวขอย้อนไปดูที่คุณแซนโพสต์คอมเมนต์เอาไว้ล่าสุด หลายคนบอกว่าเหมือนกับว่าคุณแซนอาจจะเพิ่งอ๋อถึงบางอ้อหรืออย่างไร
ก็เลยโพสต์กลับไปว่าเรื่องบาปกรรมเนี่ย แซนทราบดีค่ะ เพราะที่บ้านพาเข้าวัดปฏิบัติธรรมอยู่บ้าง เมื่อมีเวลาว่างตรงกัน แต่วจีกรรมที่พวกคุณสร้างก็ย่อมส่งผลเช่นกัน แซนคงได้แต่รอเวลาให้ความจริงปรากฏ สำหรับทุกคนที่ว่าแซนแซนขออโหสิกรรมให้นะคะ

คือคือเริ่มต้นโพสต์ของคุณแซนอะ

นอกจากข้อความที่คุณแซนโพสต์เอาไว้ตรงตรงเริ่มต้นเลยเนี่ยคุณแซนเขาจะติดแฮชแท็กเอาไว้ใช่ไหม บอกว่าเหมือนกับให้แสดงความเห็นได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยที่เขียนปลบอกว่าแสดงความเห็นออกความเห็นได้ตามสะดวกเลยนะคะเนี่ยไม่ใช่แฮชแท็กด้วยปล.

มีคนเข้าไปโพสต์นะโพสต์ถามประมาณว่าอาจจะไม่ฟ้องใช่ไหมคะ
ซึ่งคุณแซนก็บอกว่าก็ถ้าเกิดเป็นไปด้วยด้วยข้อความสุภาพ ด้วยถ้อยคำสุภาพก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วเนี่ยก็เป็นมีคุณหนิงเข้ามา คุณแซนขอบคุณคุณหนิงครับ ค่ะ ค่ะ
คือจริงตอนที่มีคนมาคอมเมนต์ต่อจากของคุณแซนที่บอกว่าโอ๊ยเขาประชดไม่รู้เหรอคุณหนิงเขาแบบแซะเขาประชด

แซนว่าไม่น่าจะใช่นะคะเพราะว่าคุณหนิงอะคงไม่คงไม่มาว่าเพราะว่าแซนกับคุณหนิงไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวคุณหนิงคงไม่มาว่าคนที่ไม่รู้จักโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ความจริงหรอกค่ะ

อันนี้คิดอย่างที่ตอบจริงใช่ไหม

คือมันเห็นแต่ตัวอักษรเราไม่สามารถที่จะไปฟันทงตีความอะไรใดได้
ไปแทนใจใครแทนความคิดใครไม่ได้
อย่างข้อความของคุณจินเนี่ยนะสามีคุณหนิงเนี่ยคุณแท็กพระรันยูเองก็เข้าไปคอมเมนต์นะ

อุ้ยพี่แรงมากประมาณอย่างนี้เลยนะเอาเป็นว่าโพสต์นี้เนี่ยคนเข้ามาคอมเม้นต์เฉพาะคอมเม้นต์นะ
ค่ะ ไม่ได้มีกดโกรธกดอะไรใช่ไหมไม่มี อ่ามีแต่กดไลค์นะคะ มีแต่หัวใจ
ให้กับปุ่มพิมพ์ข้อความทุกผู้ชมครับวันนี้เราก็เลยติดต่อไปหาคุณหนิงนะฮะ
เพื่อจะสอบถามกันซะหน่อยเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นคุณหนิงปณิตานะครับ
เพราะเอิญติดกองถ่ายอยู่ต่างจังหวัดพอดีนะฮะแต่ช่วงเที่ยงเที่ยงเนี่ยคุณหนิง
ได้วีดีโอคอร์ในรายการที่เป็นพิธีกรอยู่คุยแซบโชว์นะครับโดยบอกว่าจริงแล้วเธอไม่ได้เหน็บใคร ก็ยินดีตามนั้น
นั่นแหละ เพราะเห็นว่าที่ผ่านมาเขาก็เครียดตลอดพอเห็นยิ้มได้ก็ดีใจด้วย
คุณหนิงบอกว่าเธอจะไม่ขอยุ่งเรื่องคดีว่าใครผิดใครถูกเพราะโลกนี้เราหนีความจริงไม่ได้
เราทำอะไรเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วแต่ถ้าในมุมของคุณหนิงเนี่ยถ้าเธอเป็นเพื่อนนะ
แล้วเราเจอเหตุการณ์ร้ายแรงขนาดนี้ถ้าเป็นหนิงหนิงก็คงยิ้มไม่ออก อ่ายังยิ้มไม่ได้
และเธอเชื่อได้ว่าคนทั้งประเทศเนี่ยก็คงรู้สึกไม่ต่างจากเธอ
ก็เห็นเขาเครียดมานานไงก็เห็นเขาบอกว่าเขาอยากจะหลุดพ้นกับเรื่องราวเหล่านี้
เมื่อตำรวจแถลงแล้วเขาก็เหมือนกับให้กำลังใจซึ่งกันและกันหนิงก็เลยไปช่วยให้กำลังใจเขาด้วยไง
มันคือความจริงอะมันคือความรู้สึกหนิงอะคือถ้าสมมติว่าเขาไม่ผิด ก็ก็ก็คือเขาไม่ผิด
แต่อะไรก็แล้วแต่บนโลกเนี่ยเราหนีความจริงไม่ได้ไงพี่เข้าใจป่ะ
เราทำอะไรเราจะรู้อยู่แก่ใจตัวเราเองดีอยู่ก็หนิงบอกแล้วว่าหนิงจะไม่เรื่องคดีว่าใครผิดใครไม่ผิดอะหนิงไม่รู้
แต่ถ้าในมุมของหนิงหนิงรู้สึกแค่ว่า เป็นหนิงหนิงยังยิ้มไม่ออกอะ มันยังยิ้มไม่ได้อะ เข้าใจป่ะ
แล้วหนิงเชื่อว่าคนหลายๆคนทั้งประเทศอะ เขาก็อาจจะไม่อยากยุ่งแล้วว่าใครผิดไม่ผิด
แต่แค่ความรู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนคนนึงอะคือถ้าเพื่อนหนิงคนนึงเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยหนิงอืม
หนิงหนิงสิ่งที่มันแสดงออกคือสถานการณ์ที่มันรุนแรงขนาดเนี้ย
มันรุนแรงเพราะว่ามันเป็นการแสดงออกที่จริงๆแล้ว inner ข้างในมันมีความรู้สึกกับเพื่อนคนหนึ่งยังไง
แค่นั้นเอง
นี่ที่คุณหนิงพูดล่าสุดนะฮะหลังจากที่มีโพสต์กัน
เห็นบอกคุณแซนก็โพสต์ไว้อีกเหรอล่าสุดเนี่ย
ไม่คุณหนิงคือแอบแวบเข้าไปดูในไอจีคุณหนิงอะ
ของคุณหนิงของคุณหนิงที่โพสต์แชร์อันนี้ไปค่ะ
ที่เข้าไปดูคือโพสต์นี้ถูกโพสต์เมื่อวาน
คุณแซนที่มาตอบขอบคุณค่ะพี่หนิงก็ตอบเมื่อวานใช่ไหม

แซนก็เข้าวัดบ้างที่บ้านพาไปวัดบ้างเวลาว่างตรงกัน
คุณหนิงมาตอบเมื่อสิบชั่วโมงที่แล้วคอมเมนต์คุณแซนนะคะ
คุณหญิงตอบบอกว่าดีจังเลยค่ะพี่ก็เข้าวัดนะ
มาแล้วทีนึงด้วยและเคยโดนคนด่าทั้งประเทศเหมือนกัน
วงเล็บเอาจากใจแบบไม่แอปเลยนะ

เพราะแอปไม่เป็นพี่ยังทำใจอโหสิกรรมให้ทุกคนแบบหนูไม่ได้เลยค่ะ
วงเล็บทัวร์อย่ามาลงนะ เพราะพยายามแก้ไขสิ่งที่เคยโดนด่าอยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น
อนุโมทนาบุญนะคะสุดยอด

ก็ให้เขาว่ากันต่อไปกันแล้วกันนะ
ก็อาจจะเจตนาดีด้วยกันทั้งสองฝ่ายนี่แหละ
เป็นการคุยผ่านตัวอักษรบางทีแหมการ
การสื่อสารผ่านตัวอักษรบางทีมันก็ตีความกันลำบาก
ถูกต้องเพราะว่าเราไม่เห็นสีหน้าไม่เห็นน้ำเสียง
ไม่ได้ยินไงแล้วก็แล้วแต่คนจะตีความอะนะคะ